อุบัติเหตุที่เกิดจากพฤติกรรมของคน
เอาง่ายเขาว่าภาษาปากคือมักง่าย
รถมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ย้อนสอนค่ะคุณผู้ชม
แล้วไปเจอไปชนไปเฉียวเข้ากับมอเตอร์ไซค์ที่เขามาถูกทาง

เขาไปชนเข้ากับรถเก๋งเชฟโรเล็ตคันสีขาวที่จอดอยู่
คุณผู้ชมนี่ไง มุมขวาจอเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ
เนี่ยเขามาถูกทางแต่กลายเป็นว่าเขาต้องกลายเป็นคนที่สูญเสีย
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บหนึ่งรายเห็นไหมคะ

มอไซค์พี่วินคันหนึ่งแล้วก็มอไซค์ชาวบ้านคันหนึ่งขี่ย้อนสอนมา
คืออยากฝากคลิปนี้ไว้เตือนสำหรับพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายนะคะ
ท่านขี่มอเตอร์ไซค์ท่านอย่าย้อนสอนเลยบางทีประหยัดเวลาไง
แต่ดูสิกลายเป็นว่าคุณกลายเป็นต้นเหตุทำให้คนอื่นถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
วันนี้คุณขี่ย้อนสอนคุณไม่เกิดอุบัติเหตุ
ไม่ได้แปลว่าอนาคตข้างหน้าคุณจะไม่ได้ทำให้คนอื่นเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
แล้วคุณผู้หญิงที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์คุณเห็นนะ
ร่างเธอไปกระแทกพื้นเธอเสียชีวิตนะคะ
ส่วนคนซ้อนท้ายตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนสายลวดตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ
หลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักเมืองสมุทรปราการก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
พังเสียหายแบบนี้ค่ะนี่นะคันที่เขาขี่มาถูกทางนะคุณดูดิ
ไซค์ก็เสียหายคนก็เสียชีวิตอีกคนนึงก็เจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
อาการสาหัสส่วนรถเก๋งของชาวบ้านเชฟโรเลสสีขาวคันนี้
ไฟท้ายแตกกันชนฝั่งขวาก็พังนะคะทีนี้ไปพบคือตอนแรกเนี่ย
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยผู้หญิงทั้งสองคนที่ขี่มาถูกทางเนี่ยเขายังไม่ตายนะ
คนขี่เนี่ยอาการสาหัสแล้วสุดท้ายไปเสียชีวิตก็คือคุณนุชนาธทาศรีบุญอายุ สามสิบแปด ปีนะคะ
ส่วนคนซ้อนท้ายที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสก็คือแขนหักยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ชื่อว่าคุณเบนเจวันแมทดูฮอลอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเราได้เห็นกันแล้วแต่ว่าตำรวจต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือคุณนุชชนาธิ์กับคุณเบนเจวันนะคะกับเพื่อนเนี่ย
มาไปซื้อทอดมันทอดมันปลากายจากตลาดคือรับมาแล้วก็ทอดขายต่อเนี่ยนะคะ
แต่ว่าระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยพอมาถึงจุดเกิดเหตุ มีรถมอเตอร์ไซค์สองคันเป็นของชาวบ้านหนึ่งคัน
มอเตอร์ไซค์รับจ้างหนึ่งคันขี่ย้อนสอนเนี่ยค่ะลูกศรสีแดงนะคะขี่ตามกันมาแบบนี้
ระหว่างนั้นผู้ตายเห็นแล้วแหละว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนหักหลบค่ะ
แต่หลบไม่พ้นรถของผู้ตายไปชนเข้ากับรถเชฟโรเล็ตที่จอดอยู่ข้างถนนนะคะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าเกิดขึ้นแบบนี้หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวค่ะลงพื้นที่ไปที่บ้านพักของผู้ตาย
ซึ่งเป็นห้องเช่าหลังเล็กนะคะในซอยโนรีถนนสุขุมวิทย์ไปพบสามีของผู้ตาย
ชื่อว่าคุณเฉลิมทรงงามอายุ สี่สิบสอง ปี คุณเฉลิมเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าตนเองเนี่ยมีอาชีพขายไก่ย่าง
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอาชีพขายทอดมันปลากาย แล้วลักษณะนิสัยเป็นคนขยันขันแข็งค่ะ
ที่น่าเศร้าตรงไหนรู้ไหม ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นมะเร็งระยะที่สอง ให้คีโมเป็นประจำ
แต่ก็ยังออกไปค้าขายทุกวันหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองแล้วเลี้ยงลูกสาวที่กำลังเรียน
อนาคตกำลังไกลอยู่ชั้นมสามนะคะก่อนเกิดเหตุคุณเฉลิมบอกว่าภรรยาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับลูกพี่ลูกน้องไปรับทอดมันในตลาดมาขายคือทอดขายอะ
แต่ก็มาเกิดประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งเธอเสียชีวิตค่ะ
ก็เสียใจมากๆเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วอะ เขาเป็น หัวหลักของบ้าน อะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการงานอะไรเงี้ย ครับ
อยากฝากอะไรถึงสองคนนั้นไหมครับพี่ ก็อยากฝากถึงสองคนที่ย้อนสอนนะครับให้มารับผิดชอบ

ให้มาเอ่อที่สอนอปากน้ำนะครับ

สพปากน้ำนะคะท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
อันนี้ผมว่าถ้าเห็นคุณก็คงรู้ว่าตัวคุณเองแหละใช่
เถอะนะคะมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำลงไป
เช้านี้อยากฝากคลิปนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับ

อุบัติเหตุนะมันเกิดขึ้นทุกที่ทุกเวลาเราไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่